นักเตะทีมชาติไทยนะคะออกมาบอกว่าจะเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็จะไม่ประมาทเมียนมาร์
คู่แข่งในศึกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลอาเซียนคลับนัดที่สอง
ที่จะลงแข่งขันช่วงค่ำวันนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
แม้ว่าจะได้เปรียบสกอร์อยู่ก็ตามค่ะ
ธนบุญเกษารัตน์แนวรับสารพัดประโยชน์ของทีมชาติไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่านัดนี้ทีมชาติไทยแม้ว่าจะมีความได้เปรียบอยู่ถึงสองประตู
แต่จะไม่ประมาทและยังคงเล่นเกมลุกและรับอย่างรัดกลุ่มอย่างเดิม
เนื่องจากว่าเคยมีบทเรียนมาแล้วจากนัดชิงชนะเลิศครั้งที่ผ่านมาที่แม้ว่าจะชนะนัดแรกแต่ก็ไปแพ้ในเกมนัดที่สอง ครับก็ไม่ประมาทครับ
ต็มที่หากได้รับโอกาสในเกมวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกถึงความความอบอุ่นครับผม
ที่ได้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง ก็ความพร้อมก็ผมก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ
ก็ถ้าเกิดได้ลงสนามผมก็จะทำให้เต็มที่เท่าที่ได้รับโอกาสลงมา สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะคะ
แข่งขันกันในวันนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ไทยพบกับเมียนมาค่ะ ส่วนควันหลงหลังเกมที่อินโดนีเซียบุกไปเสมอเวียดนาม
ช่วงต่อเวลาพิเศษนะคะทำให้รวมสองนัดอินโดนีเซีย
เวียดนามตกรอบด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ สาม
ซึ่งหลังเกมค่ะรถบัสของทีมอินโดนีเซีย
แฟนบอลของเวียดนามปลาหินใส่จนเสียหาย
รวมถึงมีสตาฟโค้ชของทีมได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ด้านฟู่หมิงผู้ตัดสินจอมเฉาที่ลงตัดสินเกมนัดนี้
ก็ถูกแฟนบอลของทั้งสองทีมตำหนิเช่นเดียวกัน

ตัดสินด้วยการไล่ผู้รักษาประตูของเวียดนามออกแบบหน้ากังขา
รวมถึงเปลี่ยนใจไม่ให้จุดโทษกับอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนบอลคนนึงนะคะได้โพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียล
ที่แปลได้ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าไทยรู้สึกอย่างไรกับการตัดสินแบบนี้
สำหรับฟู่หมิงผู้ตัดสินจอมเฉา
เคยลงตัดสินแบบหน้ากังขาในเกมที่ทีมชาติไทย
บุกไปแพ้จุดโทษซาอุดีอาราเบียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดแรก
ที่ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่ง ประตูต่อสองค่ะ